มส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะต้องเตือนสำหรับสาว
ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์จริงนะณตอนนี้มีผู้เสียหายสองรายนะคะ
เป็นนักศึกษาอายุประมาณสักยี่สิบเอ็ดปีเขาก็ไปร้องกับทางเจ้าหน้าที่ปอทค่ะ
ทั้งสองรายนี้เหตุการณ์จะคล้ายกันก็คือมีการติดต่อกับคลินิกศัลยกรรม
เพื่อที่จะเสริมหน้าอกแก้หน้าอกที่อาจจะผิดรูปอะไรแบบนี้
แล้วคลินิกบอกว่าให้ถ่ายรูปหน้าอกส่งไปให้ทางไลน์อืม
แต่ปรากฏว่ารูปนี้มันถูกไปเผยแพร่อยู่ในโซเชียลเต็มไปหมดเลยอะ
เธอก็บอกว่าเธอได้รับความเสียหายคือบางรูปมันรู้ว่าเป็นใครอะ
ตอนนี้น้องบางคนบอกไม่กล้าไปเรียนหนังสือแล้วอายเพื่อน
คือมันไม่ได้เห็นแค่บริเวณส่วนหน้าอกมันอาจจะเห็นหน้าของน้องเขาด้วย
ใช่ค่ะแล้วมันดูรู้อย่างนี้ก็เลยจะต้องเอาผิดนะคะ
ต้องตรวจสอบว่าเอ๊ะคลินิกมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
หรือเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ของคลินิกเพราะว่าน้องทั้งสองคนบอกว่า
ก็ส่งภาพไปให้คลินิกแห่งเดียวเท่านั้นแต่เป็นคนละที่กันนะคะ
แต่เรื่องราวจะคล้ายกันมาดูผู้เสียหายรายแรกกันก่อนนะคะ
เช้าวันนี้นะคะที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกปอท.
นายรัชพลศิริสาครทนายความซึ่งเป็นประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
นำผู้เสียหายสองคนนี้ไปแจ้งความค่ะ
ผู้เสียหายคนแรกน้องสองนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
น้องเขาเป็นพริตตี้ด้วยแล้วก็เป็นนักศึกษาอยู่เลยนะคะ
น้องเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
ไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกกับคลินิกชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
แต่มันมีปัญหาไม่เท่ากันผิดรูป
ก็เลยถ่ายภาพหน้าอกของตัวเองเนี่ยค่ะ
ส่งไปให้แพทย์ที่คลินิกแห่งหนึ่งนะคะส่งไปทางไล
กว่ารูปเพื่อปรึกษาแล้วก็จะเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ปรากฏว่าสิบสองพฤษภาคมปีนี้ค่ะ
บอกน้องว่าถ่ายรูปหน้าอกแล้วส่งมาให้ดูเพิ่มหน่อย
จะถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
รู้ด้วยว่าเธอเรียนอยู่ที่ไหนสาขาอะไร
มีรูปหน้าอกที่น้องเคยส่งให้คลินิกด้วย
น้องเขาบอกกลัวมากเพราะเขาไม่เคยส่งไปให้ที่ไหนที่อื่นเลย
ส่งไปให้คลินิกนี้คลินิกเดียว
แล้วตอนนี้รูปหน้าอกของน้องก็ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลแล้วอะค่ะ
ตอนนี้อายมากไม่กล้าไปเรียนเลยอะค่ะ
ให้ส่งหน้าอกไปประเมินค่ะ
ตอนแรกก็ถ่ายไม่ติดหน้านะคะแต่เขาส่งแบบมา ว่า
ส่งรูปตัวอย่างมาให้เรา ให้ถ่ายไปตามแบบเขา ใช่ค่ะ ค่ะ

แล้วเขาก็ให้ add ไลน์ของทางคลินิกไป
เขาก็จะพูดประมาณนี้ค่ะว่าเหมือนสับสนกับแอดมินนะคะ

ผู้เสียหายอีกคนนึงค่ะน้องแพลวนามสมมุตินะคะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีเหมือนกันเป็นนักศึกษาค่ะ
แพลวบอกว่าตัวเองเป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มศัลยกรรมเฟซบุ๊ก
มีการจัดกิจกรรมเสริมความงามฟรีหลายกิจกรรม
เป็นกิจกรรมที่ร่วมกับโรงพยาบาลชื่อดังเช่น

มีกิจกรรมแจกหน้าอกให้ทำหน้าอกฟรีอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วมีคนใช้เฟซบุ๊กส่งข้อความไปทักบอกว่าน้องเป็นคนโชคดี

แต่ก่อนจะได้ทำหน้าอกฟรีเนี่ยถ่ายรูปหน้าอกมาให้ดูก่อน
จะได้วิเคราะห์ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง

ถ่ายภาพหน้าอกส่งไปให้
เมื่อสองมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
มารู้ว่าภาพหน้าอกของน้องเนี่ย
ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วเฟซบุ๊กเนี้ยที่ติดต่อคุยกับน้องก็ปิดเฟซบุ๊กหนีไปเลยอะค่ะ
แสดงว่าพวกนี้มันจะต้องให้ให้เห็นหน้าของน้องเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะทางทนายรัชพลก็เลยบอกว่าตรวจสอบแล้วนะคะ
น้องทั้งสองคนนี้ส่งรูปไปให้คลินิกคนละแห่งกันนะคะ ครับ
คนละคลินิกกันแต่มาจากเว็บไซต์เดียวกัน

ส่วนเฟซบุ๊คที่คุยกับน้องทั้งสองคนก็เป็นเฟสปลอมค่ะ
ทีนี้ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่เอาผิดข้อหานำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ความผิดตามกฎหมายอาญาด้วย
ข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดโดยทำให้กลัวว่าจะเสียชื่อเสียง
ก็เลยฝากเตือนว่าสาวหรือว่าใครก็ตามนะคะที่ต้องการจะทำศัลยกรรมตกแต่ง
อย่าไปหลงเชื่ออย่าส่งภาพต่างเหล่านี้ให้ใครทั้งนั้น
ถ้าอยากจะปรึกษาหมอไปคลินิกเลยไปคุยกับคุณหมอโดยตรงแบบตัวต่อตัวเลย
น่าจะปลอดภัยกว่านะคะถ้าหากว่าใครตกเป็นผู้เสียหายในลักษณะแบบนี้ถูกคมขู่แบบนี้
อย่าอายให้ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีด้วยค่ะ
ก็ต้องดูว่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงหรือว่าพวกสถานเสริมความงามพวกนี้จะรู้เรื่องอะไรด้วยหรือเปล่า
เอาข้อมูลลูกค้าไปปล่อยไปขายหรือเปล่า
อาจจะเป็นคนในคลินิกอะไรแบบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ในคลินิกที่ทางคลินิกเองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
แต่ถ้าเราคิดง่ายเนี่ยก็คือการวิเคราะห์เรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะต้องดูเรื่องของการตกแต่งเสริมความงามใช่ไหม
มันต้องมีความเป๊ะไงเขาคงไม่ให้ถ่ายรูปมาแล้วเขาก็วิเคราะห์ได้